ผู้ชมครับดูเรื่องของความรักนะฮะ ของหนุ่มสาวคู่หนึ่ง
ค่ะสิ่งที่ผู้คนเห็นแล้วก็ตกใจก็คือฝ่ายหญิงเนี่ย
อายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นนะฮะได้โพสต์นะครับ
แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวนะครับบอกว่าเนี่ย
ถูกซ้อมขนาดนี้นะครับแต่มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับ
คุณผู้ชมครับเธอบอกว่าเธออยู่กับแฟนนุ่มคนนี้นะ
ที่อายุยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยคบหาอยู่ด้วยกันเป็นแฟนเนี่ยสองปี
ถูกซ้อมไปสี่สิบสามครั้งค่ะนี่ฮะแล้วแฟนนุ่มก็ยังนอกใจอีก
คือกลับไปคบหามีสัมพันธ์กับแฟนเก่าของตัวเอง นี่ครับโอ้โห
เรื่องนี้เนี่ยคนก็เลยบอกว่าโอ้โหสี่สิบสามครั้งสองปีเลยเหรอ
เธอยืนยันว่าเธอเธอบอกว่าเป็นอย่างนี้จริงเธอมีหลักฐานนะครับ
แต่ตัวแฟนนุ่มก็ออกมาบอกโอ้โหไม่ใช่หรอกผมก็ยอมรับว่าซ้อมเขาแหละ
แต่ไม่ถึงสี่สิบสามครั้งหรอกสองปีเนี่ยแต่มันก็ซ้อมอะ
ใช่ไงแล้วก็เนี่ยไงบาดแผลแบบ จะกี่ครั้งก็ไม่ได้นะครับ
เราต้องเบลอหน้าไว้นะครับเพราะว่าน้องเพิ่งอายุสิบเจ็ดนะครับ
ยังเป็นเยาวชนนะครับทุกผู้ชมครับสำหรับฝ่ายหญิงนะฮะ
บอกว่าตลอดที่เวลาที่คบหากันสองปีเนี่ย
ถูกแฟนนุ่มนะทำร้ายเธอใช้คำว่ากระทืบนะ สี่สิบสามครั้ง
แล้วยังนอกใจอีกกลับไปพูดคุยกับแฟนเก่า
มีสัมพันธ์กับแฟนเก่าแล้วก็ผู้หญิงคนอื่นด้วย
ขณะที่ฝ่ายชายนะครับหลังจากเห็นภาพฝ่ายหญิงเนี่ย
โพสต์ภาพบาดแผลใบหน้าบวมปูดฟกช้ำหลายแห่ง
จากการถูกทำร้าย แล้วก็หาว่าทำร้ายถึงสี่สิบสามครั้ง
ในช่วงเวลาสองปีที่คบกัน ตัวของผู้ชายเนี่ย
ได้ออกมาโพสต์ยาวเหยียดเลยนะฮะ ยอมรับว่าทำร้ายร่างกาย
อดีตแฟนสาวจริงสองปีที่คบหากัน
แต่ไม่ถึงสี่สิบสามครั้ง ผมลงมือหนักจริงเนี่ย
ไม่ถึงหกครั้ง คุณเขียนมาสอน โอ้โห จะกี่ครั้งมันไม่ได้ค่ะ
ครั้งอื่นแค่มีปากเสียงนิดหน่อยประมาณอย่างนี้
ฝ่ายหญิงก็น่าจะรู้ตัวดีด้วยว่าเป็นเพราะอะไรถึงถูกทำร้าย
โอ้โห แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า
เขานี่แหละถูกฝ่ายหญิงเนี่ยข่มขู่มาตลอด
ว่าจะเอาเขาเข้าคุกให้ได้จะทำให้ชีวิตเขาพัง
แล้วก็เอาหลักฐานแชทไลน์ที่ฝ่ายหญิงส่งข้อความมาง้อนะ นี่ฮะ
ส่งข้อความมาง้อนะแต่ว่าเขาเนี่ยบอก ไปต่อไม่ไหวแล้ว
หยุดความสัมพันธ์เถอะนะ หลังจากนั้นฝ่ายหญิงก็เลยโพสต์ประจานเขา
เนี่ยเขาบอกนี่เห็นไหม ส่งข้อความมาง้อเขาตลอด
แต่เขาบอกเขาเองนี่แหละเป็นฝ่ายขอหยุดความสัมพันธ์
เรื่องราวครั้งนี้ฮะคนที่เห็นเหตุการณ์นี้บอกว่าอะไรกันนี่
อืม คนหนึ่งอายุสิบเจ็ดผู้หญิงอีกคนหนึ่งอายุยี่สิบเอ็ดผู้ชาย ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผู้หญิงคนนี้นะฮะอายุสิบเจ็ดเนี่ยนะครับ
ผู้ชมครับเธอก็ไลฟ์ทีนี้ไลฟ์เฟซบุ๊กเลยนะฮะ
อัดคลิปไลฟ์สดเลยนะครับตอบโต้อดีตชายคนรักเลยนะฮะ
บอกว่าสิ่งที่บอกว่าสองปีไม่ถึงสี่สิบสามครั้งเนี่ยไม่จริง เพราะเธอจดเอาไว้ทุกครั้ง
ถึงขั้นจดโน้ตเอาไว้เลยนะ แล้วก็เปิดภาพที่ถูกทำร้าย
แล้วอธิบายให้กับชาวโซเชียลดูเลย บอกหนูโดนแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย
สี่สิบสามครั้งเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างหนูจดหนูถ่ายภาพบันทึกไว้หมด
แถมฝ่ายชายยังนอกใจกลับไปมีสัมพันธ์คบหากับแฟนเก่าอีก เธอบอกว่าที่ออกมาโพสต์เนี่ย
ไม่ใช่อะไรหรอก คือตอนนี้ตาสว่างแล้ว
ขอเลิกอย่างเด็ดขาด แล้วอยากให้เป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียนสำหรับทุกคนด้วย
คือนางบอกว่าสี่สิบสามรอบที่ทำเราอะคือนางไม่ได้กระทืบถึงสี่สิบสามรอบเลย
หกรอบ คือคนใกล้ตัวจะรู้ดีหมด เพราะว่าเราโน้ตไว้หมดเลย
แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำเราเป็นเดือนแล้วนะคะ
อันนี้หนึ่งตุลานะคะ นี่ อันนี้คือหน้าเขียวไปโรงเรียน
อันนี้คือยี่สิบหกกันยาที่ปากแตก รอบนี้ที่โดนกระทืบนะคะ
เพราะว่าตอนนั้นทะเลาะกับเขาเรื่องอะไรไม่รู้แล้วเขาทำเรา
แล้วทีนี้เราก็ให้เพื่อนเพื่อนมารับเราที่ตึก
แล้วเขาก็ไปทำงานพอเขากลับมาจากทำงานเขาไม่เจอเรา
เขารู้ว่าเราไปบ้านเพื่อนอะเขาก็แบบพูดดีมากแบบ
เราก็กลัวใช่ไหมตอนนั้นคือเราจะไม่มาเราจะอยู่กับเพื่อน
เขาก็บอกว่าเขาอาจจะไม่ทำเรา แต่พอเพื่อนมาส่งเราขึ้นรถไปกับเขา
ก็คือเขาโมโหมากแล้วสภาพก็เป็นอย่างนี้
แค่หนูเดินหนีอะคือแบบงอนมันเรื่องผู้หญิงแล้วเดินหนีก็คือกระชากโดนกระทืบเลย
คืออยากจะไปขอคลิปให้ดูอะตั้งแต่ชั้นล่างยังลากขึ้นมาถึงชั้นสามอะ
ที่กูลงบอกว่าเนี่ยกูบอกว่ากูรักมึงมากเนี่ย
คือขนาดกูรู้ว่ามึงไปยุ่งกับคนเก่าอะกูยังบอกว่ากูรักมึงเลยอะ
แล้วที่ออกมาโพสต์ไม่ได้ออกมาโพสต์เพราะว่าไปรู้เรื่องกับคนเก่านะ
คือเขาไม่มีจิตสำนึกคือเขายังไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นไปแอดคนอื่นมั่วซั่วหมด
เราก็เลยออกมาโพสต์ คือถ้าใครอยากจะเอาต่อก็เอานะ
แต่แบบ ก็ไม่อยากให้มาเจอแบบเรา คิดได้ยังไงเอาเรื่องหนูไปพูดกับแฟนเก่าอะ
เรื่องส่วนตัวของหนูอะอยู่กับแฟนเก่าด่าหนูเยอะหนูด่าแฟนเก่า
แล้วที่บ้านก็ไม่เคยรู้เลยนะคะเวลาโดนทำร้ายร่างกายคือปิดให้หมด
คนนี้ถามว่าเคยไปโรงพยาบาลไหมคะตอนโดนทำร้าย
เคยโดนสองรอบค่ะ คือซี่โครงบวม แต่บอกกับที่บ้านว่าไปซ้อมมวยกับเพื่อนค่ะ
แล้วก็ตอนที่หัวบวมค่ะ ก็บอกกับที่บ้านว่า ฝนตกลื่นตกบันไดค่ะ
คือเขาบอกว่าเราอยากทำให้ชีวิต นู่นนี่นั่นแต่คือเรารู้หน้าที่การงานเขา
คือเราก็ยังไม่ได้เอาเรื่องอะ บางคนได้ยินเรื่องราวบอกสี่สิบสามครั้ง
น้องทนได้ยังไง นะฮะสองปีนะครับถามว่าจะแจ้งความไหม ค่ะ
น้องบอกไม่แจ้งความฮะ บอกไม่แจ้งความนะคือ ไม่คิดจะแจ้งความ
หรือว่าจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเสียอนาคต แค่อยากเปิดเผยเรื่องราวให้คนอื่นรู้
ว่าอย่าไปเจอเหตุการณ์แบบตัวเธอเลยนะ เราก็พยายามติดต่อทั้งสองฝ่ายนะครับ
ผู้ชมครับอยากจะรู้ความจริงหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมนะ
ก็ได้คุยกับพี่สาวของฝ่ายหญิงเนี่ยบอกว่าตอนนี้ครอบครัวสองฝั่งเนี่ย
รู้เรื่องกันหมดแล้ว ก็เคลียร์กันหมดแล้วนะ
เอาเป็นว่าก็อยากจะจบลงเท่านี้ประมาณอย่างนี้นะครับ